เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ตกลงมันเกิดอะไรกันแน่
ญาติเนี่ยตั้งข้อสงสัยละด้านหลังวอเรา

พบศพผู้หญิงถูกเผาแล้วยัดใส่โอ่ง
แต่ญาติเนี่ยมองว่านี่ไม่ใช่การฆ่าตัวตายแม้จะไปเจอจดหมายลาตายอยู่ในบ้านก็ตาม

เงื่อนงำนี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตำรวจกำลังตามสืบนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งค่ะ
โดยบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่บริเวณทางเข้าวัดพระนอนขอนตาอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่

โดยตำรวจของสภแม่ริมค่ะไปถึงไปเจอศพข้างโอ่งซึ่งโอ่งเนี่ยแตกด้วยนะคะ
โดยทราบต่อมาว่าผู้เสียชีวิตนั้นคือนางยุพินพงษ์จำรัฐอายุ หกสิบสาม ปี
เป็นข้าราชการเกษียณแล้วเห็นว่าสภาพศพตั้งแต่บริเวณคอลงไปจนถึงเท้าถูกไฟไหม้เกรียมหมดเลย
แล้วตรงบริเวณจุดเกิดเหตุยังเจอตะกร้าผ้าเนี่ยวางอยู่ด้วยหน้าห้องน้ำห่างจากศพประมาณยี่สิบเมตรเจอผ้าเช็ดตัว
ผ้าปูที่นอนผ้าก๊อตพันแผลและมีน้ำหวานวางอยู่ด้วยอันนี้ญาติก็ตั้งข้อสงสัยแล้วว่ามันแปลก
ในบ้านไปตรวจสอบทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองไม่มีร่องรอยของการรื้อค้นหรือร่องรอยของการต่อสู้แต่อย่างใด
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าพบจดหมายลาตายค่ะ โดยจดหมายลาตายเนี่ยถูกเขียน
วางไว้ที่กลางโต๊ะรับแขกภายในบ้านเลยเขียนด้วยลายมือถึงเรื่องของหนี้สิน
ความอัดอั้นตันใจถูกหลอกไปลงทุนโทรศัพท์มือถือยังพบว่ามีการโอนเงินไปลงทุนครั้งละ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท
จำนวนหลายครั้งเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยกว่าสองล้านบาทนะคะ

ชื่อนางฉลาดนุติพันธ์บอกแบบนี้บอกว่าตัวคนตายนางยุพินเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวค่ะ
ตอนเที่ยงลูกสาวของนายยุพินโทรมาหาเธอ
บอกว่าให้ไปดูแม่ให้หน่อย
ลูกอยู่ที่ปลาจีนบอกติดต่อแม่ไม่ได้มาหลายวันแล้ว
ก็เลยตัดสินใจชวนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับน้องสาวมาด้วย
มาถึงพยายามเรียกอยู่หน้าบ้านไม่มีเสียงตอบรับ

จนกระทั่งไปพบศพของนางยุพิน
แล้วญาติบอกด้วยนะที่ผ่านมายุพินคนตายเป็นคนดีนะ
ไม่เคยมีปัญหากับใครอยู่บ้านคนเดียว
ไม่นานมานี้เนี่ยเพิ่งจะได้เงินปันผลสากรตำรวจ
เอาเงินไปถ่ายทองคำที่เอาไปจำนำเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ตำรวจเนี่ยตรวจที่เกิดเหตุนะคะก็มีการส่งศพเนี่ยของนางยุพิน
ชนสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เพราะอะไรลักษณะของการตายญาติติดใจ
โดยญาติคนตายอีกคนนึงชื่อนางองค์อาจค่ะ
บอกว่าไปดูบ้านที่เกิดเหตุพาตำรวจไปตรวจ
แล้วไปเจอรถยนต์ของนางยุพินคนตายหาหลักฐานเพิ่ม
รถเนี่ยก็ล็อกทำได้แต่ดูส่องจากด้านนอก
ตำรวจเนี่ยไปเจอสิ่งสำคัญคุณผู้ชม
ค้นถังขยะปรากฏเจอนาฬิกาข้อมือของนางยุพิน
เลยต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
องค์อาจญาติบอกว่าสองวันก่อน
เห็นยุพินใส่นาฬิกาอันนี้นี่แหละที่ตำรวจเจอในถังขยะ

ทำไมล่ะถ้าเกิดคนตายจะฆ่าตัวตายจริง
ทำไมต้องถอดนาฬิกาทิ้งเอาไว้ในถังขยะด้วย

เห็นรู้มาว่ามีคนมาชักชวนให้คนตายลงทุนธุรกิจด้วยหลายอย่างค่ะ

โหดโหดมากเลย
ดูสภาพแล้วมันโหดโหดร้าย

ไม่จะกินไอ้ชงเหมือนเหมือนอะไรอะเหมือน
แล้วโทรศัพท์ก็วางอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ
ก็คือเหมือนเตรียมเอาไว้จะกินแต่ก็ไม่ได้กิน

แล้วก็นาฬิกาที่ใส่ประจำเห็นเราเห็นว่าเขาใส่ประจำ
เห็นใส่ไปเวลามีงานไปงานศพอะไรเห็นใส่

คุณผู้ชมคะคุณป้าองค์อาจเนี่ยเป็นญาติของคุณยุพินคนตาย

ถ้าเกิดคนจะฆ่าตัวตายทำไมถึงชงเครื่องดื่มเอาไว้ก่อนตาย

นาฬิกาอันนี้ก็น่าสงสัยทำไมต้องถอดไปทิ้งไว้ในถังขยะ
แล้วเหตุการณ์นี้เชื่อว่าไม่ใช่เป็นการฆ่าตัวตายแน่

ตอนนี้ตำรวจไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็ฆ่าตัวตายค่ะ